มาต่อกันที่เรื่องราวของวอเล็กบอลกันบ้างนะคะ
สโมสรเจเนอรี่ซูพรีมชนบุรีอีเทรคค่ะ
เขาก็เตรียมที่จะเรียกนักกีฬากลับมา

ศรีสมุทรนาศค่ะหัวหน้าภูมิสอน
ของทีมเจนนารีสู่พีมชนบุรีอีเทคนะคะ
ก็เรียกประชุมนักกีฬาก่อนที่จะกลับมาฝึกซ้อม
ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากรัฐบาลค่ะ
มีมาตรการผ่อนปลนระยะที่สามในวันที่แปดมิถุนายนนี้
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงแข่งขัน
โค้ชยะก็บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้นักกีฬาดูแล
เรื่องของสุขภาพของร่างกายเท่านั้นเองค่ะ
ทำให้เรื่องทักษะต่างอาจจะขาดหายไปบ้าง
ซึ่งการซ้อมในช่วงแรกก็คงต้องเน้นเรื่องของ
การฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ทักษะต่างให้ดีขึ้นนะคะ
ประเมินแล้วว่านักกีฬามีความพร้อม
ก็จะฝึกซ้อมเต็มรูปแบบทันทีค่ะ
ส่วนโคต้านักกีฬาต่างชาติก็ยอมรับนะคะ
ว่าต้องรอดูความชัดเจนเรื่องต่างอีกครั้ง

ตอนนี้ก็ยังมั่นใจว่าประสบการณ์ของนักกีฬาที่เหลืออยู่
แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่ากังวลว่าอาจจะมีโอกาส
แม้ว่าจะมีการระบุวันที่ชัดเจนออกมาแล้วก็ตาม
ซึ่งทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ
รัฐบาลและการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ
สำหรับโปรแกรมนัดแรกในศึกวอเล็กบอล